คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันหน่อยนะฮะเหตุที่เด็กอายุน้อยแล้วก็ไปทำอนาจารย์เพื่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปัตตานีนะครับ เพราะว่าทั้งแม่แล้วก็ตัวเด็กหญิงวัย สิบสองเนี่ยเข้าแจ้งความกับทางตำรวจ ของนราธิวาสของสภ.ค่ะ เมืองปัตตานีนะครับ
หลอกพาไปเที่ยวปีใหม่และถูกรุมกระทำชำราวให้กินนมขวด
แล้วเธอหมดเรี่ยวหมดแรงไปคุณ
สะดุ้งอีกทีตื่นมาก็ข้ามปีแล้วนะฮะ
กำลังถูกรุ่นพี่ปหกรุมข่มขืนอย่างน้อยสองคน
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนข้ามปีแล้วครับ
ธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในตำบลรูสมิแลที่อำเภอเมืองปัตตานีนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก่อนหน้านี้ผู้ปกครองพาเด็กไปตรวจร่างกายแล้ว
ผลตรวจร่างกายจากแพทย์ยืนยันว่าถูกกระทำชำราวมากกว่าสองคน
ก็เลยมาแจ้งความไว้ที่สพเมืองปัตตานีนะครับ
แม่ของเด็กต้องพูดคุยผ่านคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิ์ชายแดนใต้
ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
เพื่อนของลูกสาวสองคนซึ่งเรียนอยู่ป๖
โรงเรียนเดียวกันกับลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์มารับลูกไปเที่ยวงานปีใหม่
โดยในงานไปพบกับกลุ่มผู้ชายกว่าสิบคน
ซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนเด็กปหก
หลังเที่ยวงานนะครับเพื่อนป หก เนี่ยขับรถพาลูกสาวไปที่หอพัก หอพักแห่งหนึ่ง

คือที่ลูกสาวยอมออกไปกับเพื่อนเพราะอะไร
เพื่อนที่มารับสองคนเป็นผู้หญิงเหมือนกันคุณ
แต่ทีนี้ตอนแรกไหนว่าจะพามาเที่ยวงานปีใหม่ของจังหวัดนราธิวาส
แต่กลับกลายเป็นว่าพาไปเที่ยวงานปีใหม่ที่ปัตตานี

โทรหาลูกสาวแล้วโทรหาลูกสาวอีกปรากฏว่า
ครั้งแรกลูกสาวไม่ได้รับ
ครั้งที่สองโทรไปประมาณสักสองทุ่มก็เป็นห่วงลูกสาว
ลูกสาวก็เหมือนรับแต่ว่ามีเสียงความวุ่นวายแล้วก็มีเสียงเด็กผู้ชายด้วย
ครั้งที่สามโทรไปอีกทีประมาณสักห้าทุ่ม
ปรากฏว่าไม่มีเสียงของลูกสาวแล้วแต่เป็นเสียงของเด็กผู้ชาย
จับใจความไม่ได้แม่บอกแบบนี้นะครับ

ใช่แม่ใจไม่ดีแล้วนะแม่รีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะ
ก็เลยเกิดการตามลูกสาวกันนะครับ
ทีนี้ลูกสาวกลับมาอีกทีนะคุณ วันที่หนึ่งธันวาคม สิบเอ็ดโมงแล้ว
ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าตอนที่ไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็ต้องแวะไปที่หอพักเนี่ยนะครับเพื่อนอ้างว่ามาหาแฟนนุ่ม
ซึ่งเปิดห้องไว้นอนกับแฟนนุ่มตอนนั้นลูกสาวก็หิวหิวนะฮะ
เพื่อนรุ่นพี่คือปหกก็ยื่นนมขวดให้
หลังจากดื่มนมขวดนั้นไปคุณเกิดอาการสลึมสลือนะครับ
สะดุ้งตื่นออกมาอีกทีตอนตีสองอะ รุ่นพี่เนี่ยสอง
คนนะกำลังข่มขืนเธอเองไม่สามารถขัดขืนได้
กระทั่งหมดสติอีกครั้งนะฮะตื่นมาสภาพเปลือยแล้วก็จุกท้องน้อย
จากนั้นรุ่นพี่ปหกก็พามาส่งไว้ครึ่งทาง
พอลูกกลับมาถึงบ้านนะคุณ สิบเอ็ดโมง พบรอยช้ำที่ข้อมือเหมือนถูกมัด
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็เลยสอบถามจนลูกเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็ตลอดทั้งคืนอย่างที่บอกพ่อแม่พยายามโทรติดต่อลูก
ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะสุดท้ายพาลูกไปตรวจโรงพยาบาลคุณ
พบว่าน่าจะถูกกระทำชำราวข่มขืนมากกว่าสองคนนะครับ
ตำรวจตอนนี้เร่งนำตัวกลุ่มเด็กที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
แล้วก็สอบสวนทางหอพักด้วยนะฮะว่ามีการอนุญาตให้เด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์เข้าพักได้ยังไง
ว่าจะใช้เวลาไม่นานนะฮะจะสามารถเอาผิดกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ เพื่อนเด็กปหกได้นะครับ
ซึ่งแม่ของเด็กผู้เสียหายยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับเด็กทุกคนเลยคุณ
เพราะอายุยังน้อยแต่ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวกันแบบนี้นะฮะ